ต่อกันที่ครอบครัวสุดน่ารักอีกหนึ่งครอบครัวกันบ้างค่ะ
สำหรับคุณเขตฐานทัพตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้ว
แล้วต้องบอกเลยว่านอกจากจะหลงภรรยาแล้วนะ
หลงลูกยิ่งกว่าค่ะตอนนี้น้องดีจ้ากำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าหยิกเลยทีเดียว
นี่เป็นความน่ารักของน้องดีจ้าลูกชายหุ่นจ้ำม่ำวัยขวบเศษเองค่ะ
ของคุณเขตฐานทัพและคุณแม่แน็ตเปรมิกานะคะ
ดูเหมือนว่าน้องดีจ้าเนี่ยจะครองใจพี่ป้าน้าอาไปซะแล้วเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณพ่อเองก็ขอออกตัวเลยว่า
ตอนนี้ต้องเอาเวลามาทุ่มเทในการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ
เพื่อให้น้องดีจ้าเนี่ยได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อและคุณแม่อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
โดยจะเห็นได้จากพัฒนาการเติบโตที่ค่อนข้างสมวัยและเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ
ส่วนแพลนจะเดินหน้าปั๊มทายาทคนที่สองมาเป็นเพื่อนเล่นน้องดีจ้าค่ะ
ก็บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้
แม้ว่าคนใกล้ชิดจะเชียร์ให้รีบมีภายในปีนี้ก็ตามค่ะ
ยังเลยเพราะว่าจริงแล้วจ้าเพิ่งจะขวบเดียวนะครับคนโตลูก
ก็ตอนนี้พัฒนาการดีมากแล้วก็สนมากด้วยนะครับก็
ก็เลยต้องทุ่มเทเวลาเต็มที่ครับ

เพราะว่าเด็กเริ่มหัดเดินหัดวิ่งก็แผลตลอดเวลา
แต่ถ้าถามว่าภายในปีนี้ไม่น่าจะมี

ทางผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ก็บอกว่ามีเลยจะได้แบบทีเดียวเนี่ย

แต่จริงแล้วมันเหนื่อย ดับเบิ้ลมากนะ

ถ้าถ้าไม่รีบร้อนจนเกินไปไม่เป็นไรครับ

บอกด้วยนะคะว่าไม่รีบร้อนรอได้
แต่ไม่รู้ว่าคุณแน็ตอยากรอด้วยหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าน้องต่อจากน้องดีจ้าเนี่ยจะชื่อดีอะไรดี